เรามาต่อกันที่เรื่องคดีมาเก๊าแปดแปดแปดพนันออนไลน์
กับการติดตามตัวเบนส์เดมอน
ซึ่งทนายความเนี่ยยังยืนยันนะคะว่าเขาจะเดินทางกลับมามอบตัวสู้คดีค่ะ
ขณะที่ลัมโบกินี่คันหรูที่ตามหากัน
ถึงมือตำรวจสอทเพื่อที่จะตรวจสอบเจ้าของตัวจริงแล้ว
คันนี้นะคะก็ถูกนายพิสิทธิ์ชุติพรพงชัย

หลังมีการประสานเรียกตรวจสอบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับนายชัยวัฒน์
ขจรบุญถาวรหรือเบนส์เดมอนค่ะ
ตัวรถเนี่ยนะคะก็จะพบว่าหลายจุดมีร่องรอย
คาดว่าเกิดจากการลอกลายสติ๊กเกอร์ที่ตกแต่งเอาไว้รอบๆนะคะ
ขอบประตูด้านข้างรถช่วงล่างหรือว่าท้ายรถค่ะ
เขาก็เอาภาพรถคันเดิมที่ถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้มาเปรียบเทียบ
พบว่ารถคันเดิมมีลวดลายจากสติ๊กเกอร์
แต่คันที่เอามาส่งมอบเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีจากตัวถังเนี่ยไหม
จะมีบางส่วนถูกลอกออกไป หมดแล้ว
คันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์ที่มีคันเดียวในไทยแล้วก็เป็นคันที่เจ็ดของโลก
ถ้าเข้าไปดูในรถเนี่ยจะมีลายเซ็นเป็นภาษาอังกฤษที่ผู้ผลิตลงชื่อของเบนซ์เดมอนเอาไว้ด้วย ครับ
นี่อันนี้ลายเซ็นของลายเซ็นของผู้ผลิตแล้วลงชื่อเบนส์เดมอนเอาไว้
แต่เอกสารครอบครองเป็นของน้องชาย

นับตั้งแต่วันแรกที่ซื้อขายไม่ได้มีการเปลี่ยนมือผู้ครอบครอง
ส่วนชื่อของเบ้นที่โพสต์ในรถเนี่ยค่ะ
หรือรถคันนี้เป็นทรัพย์สินของใครก็ยังไม่สามารถตอบได้ในตอนนี้ค่ะ
ได้แจ้งมาว่ารถคันนี้ก็ก็อยู่ในข่ายที่จะเป็นของกลาง

ก็ดูและสุดท้ายคดีไปถึงไหนยังไง
คุณเบ้นได้แสดงเจตนาไหมว่าข่าวที่ออกมามันผิดเพี้ยน

แต่ว่าเราทางคุณเบ้นก็รู้ว่ามันเขียนไป
แต่ว่าถามว่ามันเพี้ยนไปจะโทษใคร

ได้ข้อมูลมาก็ออกไปถูกไหมครับ
แล้วก็จะให้มาโต้เถียงกันมันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับ ได้แจ้งมาว่ารถ
ท่านผู้บัญชาการสอทบอกว่ารถคันนี้ผู้ครอบครอง

แล้วการตรวจสอบรถคันนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอน

ทำไมน้องชายถึงมีชื่อครอบครองรถคันนี้ค่ะ
รื่องการพนันออนไลน์ ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเข้าข่าย ฟอกเงินหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ การพนันออนไลน์เป็นความผิดมูล
ฐานอยู่แล้วนะครับเป็นความผิดมูลฐานที่เราสามารถ
แจ้งข้อหาในเรื่องของการฟอกเงินได้อยู่แล้วดำเนินการมาตรการทั้งทางแพ่งและอาญานะครับ แสดงว่าแสดงว่าเกิดที่มาของรถคันนี้ที่ไม่มีที่มีที่มาของการเงินรายได้ที่เข้ามาก็ต้องยึดเข้าเลย
ก็เป็นเรื่องของปปงที่เราจะร่วมมือกัน
ในการดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินนะ
ส่วนประเด็นการสอบสวนดิวอริสรา
ในฐานะพยานปากสำคัญนะคะ
ตำรวจบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างประสานงานกันนะคะ
ซึ่งเบื้องต้น คาดว่าจะ ชัดเจนก่อน วันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ ดังนั้น เพื่อเพื่อบางคนที่อาจจะมีความ
ก็มีรายงานนะคะบอกว่าดิวนั้นส่งข้อมูลเพิ่ม
ให้กับนายชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาช่วยเปิดโปรง
เครือข่ายเว็บ พนัน อีกทางหนึ่ง ค่ะ เรื่องแรกค่ะคือ
ซึ่งล่าสุดคุณชุวิตเองก็เพิ่งแฉเรื่องใหม่นะคะ
เกี่ยวกับเว็บพนันอีกรายหนึ่งเหมือนกันค่ะ